วันนี้ไอเดียดีที่ว่านี่นะเป็นการเปลี่ยนขยะให้กลายเป็นของใช้ที่สามารถเกิดรายได้ได้ด้วย
ไอเดียเนี่ยจะบันเจิดเลิศล้ำขนาดไหนนะคะต้องไปถามหนุ่มคนนี้ด้วยเพราะเขาก็มีไอเดียบันเจิดเหมือนกัน
คุณเชนธนาไตรฉัตรค่ะ สวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีคุณผู้ชมนะครับ
นี่จะบอกว่าเฟซบุ๊กของคุณใบตองเนี่ยนะเขา อารมณ์ขันมากเขาชอบเล่นมุกนะ ฮะเช้าวันนี้ครับ ค่ะ ค่ะ
ต้นเดือนมีนาผมจะมาเล่นมุกให้ดูก่อนนะก็ต้องบอกว่าจริงๆนะครับเวลาจะพาไปเที่ยวไหนใช่ไหมจะถามก่อนว่าบ้านเราอยู่ไหน

นอกจากจะอยู่ซานฟรานแล้วผมอยู่ยูทาห์ด้วย ยู

บ้านผมอยู่ซอยท่าอิฐรัตนาธิเบศนะฮะ
ซึ่งเป็นที่มาของจังหวัดที่เราจะพาไป
นั่นก็คือท่าอิตรดุษท่าอุตรดิษฐ์ครับผม
วันนี้จะพาไปเที่ยวอุตรดิตถ์กันครับ

โอ้ยพี่อานนท์ยิงปังปังปังปัง มา

เออถ้ามาขนาดนี้แล้วเราก็ต้องไปแล้วล่ะค่ะ

ไปดูไอเดียบันเจิดในการเปลี่ยนขยะ
ให้กลายเป็นของใช้แล้วสามารถสร้างรายได้
แล้วใครเห็นก็ประทับใจด้วยค่ะ
ไอเดียที่ว่านี้นะคะคุณผู้ชม
ก็คือนี่แหละค่ะเห็นไหม
พวกโคมไฟต่างเนี่ยสวยงามจริง

ทำมาจากวัสดุเหลือใช้นะ
ไม่ว่าจะเป็นขวดแก้วน้ำตะกร้าพลาสติก
ฝาปิดพัดลมอะไรต่างนานาเนี่ย

แล้วเห็นไหมคะว่ามีหลากหลายรูปแบบหลากหลายสไตล์เลยนะ

แนวแบบว่าวินเทจหน่อยแนวล็อกหน่อยแนวร็อกหน่อย

อยากรู้จังเลยฝีมือของใครกันเนี่ยคุณชิสา
เป็นฝีมือของคุณตาลำจวนบุญหนูค่ะ
คุณตาอายุเจ็ดสิบหกปีแล้วนะ
โหบันเจิดจริงไอเดียของคุณตาเนี่ย
คุณตาบอกว่าก่อนหน้านี้ทำงานเป็นพนักงาน
ของการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทยเขื่อนศิริกิจ
ตำแหน่งช่างระดับเจ็ดแผนกเพาะชำกล้าไม้
แต่ว่าตอนนี้เกษียณมาสามสิบกว่าปีแล้ว
พอเกษียณมาแล้วก็เลยหาอะไรทำ
จนกระทั่งมีโอกาสได้ไปเป็นวิทยากรเกี่ยวกับการเพาะชำและนำวัสดุเหลือใช้มาใช้ประโยชน์เพื่อลดขยะล้นเมือง คุณตาก็เลยปิ๊งไอเดียเลยว่าไหนๆก็ไหนๆแล้วนะ นำขยะพวกนี้มาทำประโยชน์สร้างรายได้ด้วยเลยแล้วกัน ครับ
จากนั้นก็ลงมือศึกษาและลองผิดลองถูกอย่างจริงจังมานานกว่าสองปีค่ะ
สุดท้ายสามารถประดิษฐ์โคมไฟจากขยะเหลือใช้ได้เลยนะคะ

คุณตายังประดิษฐ์เรื่องของพวกของเล็กน้อยด้วย
อย่างเช่นการตัดขวดและลบคมขวด

เอาเป็นว่าอย่างนี้คุณผู้ชมใครที่เห็นไอเดียคุณตาแล้วสนใจนะ
ไม่ว่าจะเป็นสนใจโคมไฟหรือสนใจพวกเครื่องตัดขวดก็แล้วแต่

แต่ถ้าอยากจะไปศึกษาดูงานไปที่บ้านคุณตาเลยค่ะ
เปิดรอรับเลยนะที่บ้านเลขที่สามสิบแปดหมู่สามตำบลร่วมจิต
อำเภอท่าปลาจังหวัดอุตรดิษฐ์ ครับ

เพราะว่าผมเชื่อว่าที่พี่ชนะนี่ที่บ้านขวดเต็มไปหมดเลย

เขาเก็บไว้ขายด้วย มันมันมันมัน
มันใส ของขวดน้ำดื่ม